ดูเรื่องงูค่ะคุณผู้ชมงูเนี่ยมันมีภาพงูจากกล้องวงจรปิด
แล้วใครที่ได้เห็นคลิปนี้คิดว่ามันจะมาฉกไหมสุดท้ายฉกจริงด้วย
เดี๋ยวดูค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชมภาพจากกล้องวงจรปิดที่เราวงๆอยู่นั่นน่ะ
เห็นไหมงูมันเลื้อยเข้ามากลางดึกแล้วมีคนนอนหลับอยู่อะค่ะ
คนก็ลุ้นแล้วท้ายที่สุดนะเขาฉกจริงอะงูอะ
แต่ว่าผู้หญิงก็เหมือนกับดึงขาหลบได้
แล้วตื่นมาเอาไฟฉายเปิดดูคือคนที่เขาโพสต์คลิปนี้เนี่ย
เขาก็ระบุรายละเอียดนะว่าฝากเป็นอุทาหรณ์เตรียมป้องกันเอาไว้เลย
เพราะว่างูมันอาจจะเข้ามาในบ้านแล้วอาจจะทำอันตรายคนที่รักได้
เหตุการณ์นี้เกิด ยี่สิบเจ็ด กุมภาซึ่งเป็นกล้องวงจรปิดในบ้าน
ตอนกลางดึกเนี่ยงูมันเลื้อยมาจากหลังบ้าน
มันฉกที่เท้าแม่แม่เนี่ยโชคดีนะไม่ได้รับบาดเจ็บ
เพราะว่าแม่เหมือนกับชักเท้าหนีอะค่ะแล้วก็หัวงู
มันเหมือนกับว่ามันก็แบบฟาดลงพื้นแม่ตกใจนะ
แต่แม่ก็ยังมีสติแล้วก็แจ้งรอปภให้มาจับไป
ซึ่งเขาก็วิเคราะห์นะว่างูมันน่าจะมาจากท่อระบายน้ำ
ทุกวันนี้มันมีอุปกรณ์กันงูมาติดตั้งเพิ่มได้มันมีขายอยู่ทั่วไป
แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยบอกว่ารอปภมารับงูช้า
ก็เลยเอาไปปล่อยลงท่อระบายน้ำหน้าหมู่บ้านเหมือนเดิม
ก็เลยไม่รู้ว่าเนี่ยมันจะเข้าบ้านใครอีกหรือเปล่า
แล้วเราก็เลยถามว่าบ้านอยู่แถวไหนคะเนี่ย
เขาบอกว่าผมบ้านอยู่แถวรามอินทราแต่ผมขอไม่บอกบ้านเลขที่ได้ไหม
ผมบอกแค่อายุของคุณแม่ได้ไหมเพราะว่าอายุแม่ผมเจ็ดสิบห้าปีแล้วครับ
บอกอายุแม่อีก เออก็ว่ากันไปนะฮะ